มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง
มีมติให้สำนักงานกรกตแจ้งความดำเนินคดีอาญา

อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่
แล้วก็อดีตกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่

หลังจากสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่
กรณีให้พักกู้ยืมเงินเกือบสองร้อยล้านบาทนะฮะ
สำหรับนายธนทรที่หัวหน้าพักให้พักกู้ยืมเงิน
ซึ่งความผิดของนายธนทรเป็นความผิดฐานบริจาคเงินเกินสิบล้านบาท
แม้ว่าก่อนหน้านี้นายธนทรจะยืนยันว่าไม่ใช่การบริจาค
แต่เป็นการให้พักอนาคตใหม่กู้ยืมเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อขับเคลื่อนพัก
ในช่วงที่คอสชยังไม่ยกเลิกคำสั่งห้ามกระทำกิจกรรมทางการเมือง
แต่สารรัฐธรรมนูลก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นความผิด
ตามมาตราหกสิบหกวักหนึ่งคือให้กู้ยืมหรือบริจาคเงินสิบเกินสิบล้านบาทไม่ได้
ซึ่งกรณีนี้นะครับมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและสารจะสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งห้าปี

ส่วนอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ สิบห้า คนเนี่ยจะถูกดำเนินคดีฐานรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคล
โดยมีมูลค่าเกินสิบล้านบาทต่อปีนะครับโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ส่วนเงินกู้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทซึ่งเป็นส่วนที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
จะต้องตกเป็นของกองทุนเพื่อพัฒนาพัฒนาพักการเมืองนั้นนะฮะ
กรกตยังไม่ได้ข้อยุติส่วนนี้นะครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้มีความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างสำนักงานกรกตกับคณะที่ปรึกษากฎหมายของกรกต.
โดยฝ่ายสำนักงานเสนอว่าสามารถยึดเงินเข้ากองทุน

แต่คณะที่ปรึกษากฎหมายกรกตเห็นว่าเมื่อสารรัฐธรรมนูลสั่งยุบพักอนาคตใหม่แล้ว

พักการเมืองที่จะให้กรกตไปเรียกเงินคืนมาเป็นของกองทุนเนี่ย

เอาเป็นว่ากรกตเขาแจ้งว่าจะดำเนินคดีเอาผิดต่อนะฮะ
สำหรับนายธนทรกับคณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่ในอดีตนะฮะ